สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐจอบประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ

ขับออกมาจากซอยแล้วก็ชนกับรถจักรยานยนต์ที่วิ่งมาทางตรง
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนบาดเจ็บอีกหนึ่งคนนะครับ
รถยนต์คันก่อเหตุพยายามขับหลบหนีด้วยนะครับ
โดยลากรถจักรยานยนต์ติดไปด้วย

นี่เป็นวินาทีที่รถกระบะฟอร์ดคันหนึ่งขับออกมาจากซอย
พุ่งชนรถจักรยานยนต์ที่ขี่สวนมาอย่างจัง
ทำให้คนขับขี่และคนซ้อนกระเด็นไปชนกับรถกระบะอีกคัน
ก่อนที่รถกระบะคันนี้จะขับหลบหนีไป
โดยลากรถจักรยานยนต์ติดไปด้วย
คุณากรตะบนหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา
กู้ภัยเข้าตรวจสอบพบนางนิตยาปิ่นสกุลอายุ ยี่สิบเก้า ปี เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
และพบนายชัดชัยบุญเลาะอายุ สามสิบสอง ปี ได้รับบาดเจ็บสาหัส
จึงรีบนำส่งโรงพยาบาลแต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ห่างออกไปประมาณสิบเมตรพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าดรีมสีแดงของผู้ตาย
ที่ถูกกระบะลากไปล้มอยู่ในสภาพพังเสียหาย
ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ารถกระบะฟอร์ดเรนเจอร์คันก่อเหตุ
เสียหลักหลุดโค้งพุ่งชนรั้วติดกับป้ายโรงเรียนวัดโสธร
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ แปดร้อย เมตร
คนขับเป็นผู้หญิงถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตรวจสอบภายในรถพบขวดเบียร์แตกกระจัดกระจาย
และพบบัตรพนักงานโชว์รูมรถยนต์ตกอยู่ระบุชื่อ
นางสาวอริสาแก้วปาคำคาดว่าเป็นคนขับรถกระบะคันดังกล่าว
จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานและเตรียมสอบปากคำ
เพื่อหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
ส่วนที่จังหวัดขอนแก่นกู้ภัยใช้เครื่องตัดถ่าง
ช่วยเหลือนายรุ่งโรธพิมพาอายุ ยี่สิบ ปี
ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสติดอยู่ภายในรถกระบะโตโยต้า

เจ้าหน้าที่จึงนำร่างผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ

ตำรวจสพยศิลาสอบสวนทราบว่า

ดื่มเหล้าที่ร้านอาหารในตัวเมืองขอนแก่น

ซึ่งเป็นทางโค้งและถนนค่อนข้างมืด

ขอบทางแล้วตีรังกาหลายตลบ
ก่อนจะทับคนขับเสียชีวิต

สามคนที่นอนร้องด้วยความเจ็บปวด
พลัดตกจากหลังคาของอาคารสองชั้นที่กำลังก่อสร้าง
อยู่ภายในศูนย์ฝึกอบรมเยาวชนอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปฐุมธานี
ในจำนวนนี้มีผู้บาดเจ็บเป็นชาวกัมพูชาสองคน
ซึ่งการช่วยเหลือเป็นไปด้วยความทุลักทุเล
เนื่องจากมีฝนตกลงมาเป็นระยะ
เพื่อนคนงานระบุว่าขณะนี้ทั้งสามคนกำลังมุงหลังคา
ซึ่งเป็นเมทัลชีสมีฝนตกลงมาอย่างหนัก
จึงรีบเก็บของจู่หนึ่งในผู้บาดเจ็บเสียหลักลื่น
แล้วชนเพื่อนอีกสองคนตกลงมาได้รับบาดเจ็บ

ทางเก็บของในนี้คนข้างบนมันลื่น
เลยมาดันพวกข้างหลังตกด้วยกัน

พอดีกำลังเก็บของเลยคนข้างบนลื่นมา

ภัยและเพื่อนคนงานช่วยกันนำผู้บาดเจ็บทั้งสามคน

พบว่าส่วนใหญ่มีอาการปวดจากแรงกระแทก